คู่นี้ว่าหวานแล้วอีกคู่นึงก็หวานไม่แพ้กันค่ะสำหรับคู่สามีภรรยาพี่เป๊กเปรมณัชแล้วก็พี่นิวนภัสสร คือคู่นี้เนี่ยเขาชอบทำเซอร์ไพรส์กัน และต้องบอกว่าทำเซอร์ไพรส์ภรรยาจนสำเร็จค่ะสำหรับหนุ่มทะเลนเป๊กเปรมณัชที่หลอกนิวนภัสสรว่าติดงานอยู่สมุยมาเปิด อืม ค่ะ
นิวบอกคำเดียวเลยว่าทำใจจ้า เรารีโนเวททุกอย่างแล้วเรียบร้อยค่ะนักท่องเที่ยวก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เหมือนเดิมเราไม่สามารถคาดเดาอะไรกับ สภาวะภัยภัยวาตภัยได้เลย
ค่ะ เป็นล้านเลยค่ะ ห้าแสนค่ะที่นี่

เป็นที่ลมโฟลลมผ่านตลอดทั้งปี
ถ้าหากว่าคำว่าพายุมาทีนึงก็คือช่องนี้แหละ
สิ่งที่เป๊กต้องการก็คือทำให้โครงสร้างทุกอย่าง
มันสามารถรีโนเวทหรือเปลี่ยนแปลงได้
เสี่ยเป๊กบ้างค่ะ ไร้น้ำยาจริงปะคะ คนแซวเยอะจะไม่มีน้อง
เออก็
เรื่องที่จริงนิวเป๊กหรือว่าเพื่อนก็ลุ้นกันอยู่ตลอดทุกเดือนนะคะ
ลีเดียให้ของมาไม่ใช่พระนะ
เป็นอะไรที่คุณแม่เคล็ดลับมา
ให้เจอกันที่วันยิ้ม
เข้าใจใช่ไหมคะวันที่เรายิ้ม
แล้ว ยิ้มแล้ว

ต่อไป ตัวจริงปะเนี่ย
หลอกเขาไว้ว่า พี่เป๊ก ไปเลยอะ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า เซอร์ไพรส์

ไม่มีอะไรคาดการณ์ได้อันนี้เราก็เข้าใจแล้วว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย

โอ้ยสวีทหวานเวอร์กันขนาดนี้
เชื่อว่าเบบีตัวน้อยเนี่ยอีกไม่นานเกินรอแน่นะคุณผู้ชม
เขามีเคล็ดลงเคล็ดลับอะไรกันด้วยเนาะแบบนี้

ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความหวานความรักที่มีให้กัน
แหละยังไงบันเทิงไทยรัฐเป็นกำลังใจให้กับคู่นี้
ให้มีเบบีทายาทตัวน้อยไวนะคะ

พยายามที่จะปั๊มเบบีกันอยู่นะจ๊ะ